ลุงป้อมเป็นนายกก็จะทำให้การเมืองมันนิ่ง
ท่านก็จะประสานทุกฝ่ายได้ผมเชื่อนะ
หาทางออกให้ทุกคนตามสไตล์ลุงป้อมแล้วกันนะ
ผมคิดว่านี่คือจุดจุดแข็งของของพลเอกประวิตร
ชั้นแรกก่อนนะคะ พลังประชารัฐ
เป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยได้ถูกต้องถูกไหมคะ
ตอนนี้ไม่ได้ดิเขามีนโยบายไม่ตรงกัน ไง เอ้ย ถาม

ชัดเจนจุดยืนร่วม รัฐบาล ก็คือไม่ ได้กับพลังประชารัฐเพราะเขาพูดเยอะเขาไม่เอาเราไงไม่แต่ว่า

ไปเลยจบ ผมก็ บอกให้ถามกลับมาว่า เออแต่

ใช่แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อย่างที่
มันก็เป็นหลักการที่ทุกคนพูดแหละมันหลังเลือกตั้ง
มีจำนวนสสก็มาคุยกัน
ดูนโยบายบางเรื่องที่เราไม่เห็นไม่ตรงกัน

เดี๋ยวก่อนแล้วคือสมมุตินะคะ

มันจะต้องมีเงื่อนไขว่าลุงป้อมต้องเป็นนายกอีกป่ะคะ?

ได้คะแนนมากกว่าคุณอุ้งอิ๊งเป็นนายกได้ถูกไหมคะ?

ก็โอเคคุณอุ้งอิงเป็นนายกถูกไหม

หมายถึงว่ามันก็ต้องคุยกันก่อนไง

เพราะวันนี้เนี่ยเราเป็นคะแนนเสียงมาที่สูงสุด
คนที่พยายามจะใส่ใส่ข้อความที่ทำให้คะแนนเราตก

อันที่สองก็คือให้ลุงป้อมเป็นนายก
นึกดูสิครับพรรคเราใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ

จะยอมให้คนอื่นเป็นนายกได้อย่างไร
วันนี้ถ้ามาตอบปฏิเสธว่าไม่ไม่อยากร่วมกับเราก็
ผมว่าเป็นการช่วยปฏิเสธกับประชาชนให้ชัดเจนไปเลย

มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้
เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน